เป็นความสุขเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ
คอกาแฟต้องฟังทางนี้เลยนะคะเพราะว่าที่นครราชศรีมาเนี่ยค่ะ
มีกาแฟร้านหนึ่งนะคะเขาทำเมนูกาแฟลงยัน
กินแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยอ้าวจะปลอดภัยอย่างไร
อัคระลงยันกันในแก้วนี้เลยทีเดียว
ตอนตอนเขียนต้องสวดคาถาไปด้วยไหมคะ
อาจจะช่วยนะ ใช่ไหมเป็นการส่งคาถาแห่งความสุขให้คุณผู้ชม ใช่ไหม

แล้วนี่ลงยันแม้แต่หน้าโฟมข้างบนแก้วอะ

มันต้องใช้เวลานะของพวกนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่าใครเห็นแบบนี้แล้วก็ฮือฮากันสิคะ
พิกัดอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดห้าหมู่บ้านกล้วยหมู่สองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศร้านของเขานี่นะต้องบอกว่าเข้ากับเมนูกาแฟลงยันเขาจริงเพราะว่า
มันเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเป็นบ้านไม้ทรงไทยคุณ
แล้วก็จะมีชานบ้านเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็ร่มรื่นให้มานั่งจิบกาแฟกัน
แล้วภายในร้านนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศเขา
เขาจะตกแต่งด้วยของเก่าของคลังต่างอย่างเช่นนาฬิกาโบราณ
วิทยุโบราณปืนโบราณของโบร่ำโบราณต่างมาประดับตกแต่งให้ได้บรรยากาศ
มีอุปกรณ์ใส่ไม้ด้วยบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็น

ใช่ค่ะคุณค่ะเอามาโชว์ให้ดูมีโคมไฟเก่ากี่ท่อผ้าเก่ามีดมาโอ้สารพัดสิ่ง
คุณผู้ชมดูแล้วกันนะคะหลายคนอาจจะชื่นชอบ
และนอกจากนี้ยังมีตู้พระเครื่องเอาไว้เป็นจุดบริการให้สำหรับคนที่ชอบส่องพระ
มาส่องและเช่าบูชาพระด้วย ใครชอบมอเตอร์ไซค์เก่าๆเก๋ๆแบบนี้ก็มาได้เหมือนกัน ค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะไม่ใช่แค่การตกแต่งที่น่าสนใจตรงนั้นเนี่ยมีต้นมะค่าโมงขึ้นอยู่

มันถึงเป็นที่มาของชื่อร้านเขาไงนะคะ
ต้นมะค่าโมงเนี่ยเติบโตพุ่งทะลุหลังคาไปเลย

ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาก็นำผ้าแพร่เจ็ดสีมาผูกเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
เจ้าของร้านคือคุณคำโมกวาธเมธีหรือคุณโซนอายุสามสิบสามปีนะคะ
คุณโซเนี่ยเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทล่ะค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดก็เลยกลับบ้านมา
มาปรับปรุงบ้านเรือนไทยโคราชเก่านี้ให้เป็นร้านกาแฟนะคะ
แล้วก็ทำมาช่วงแรกนี่ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกค่ะ
แต่ไปไปมามานะคะ
ได้ไอเดียในเรื่องของการเขียนออเดอร์กาแฟไว้บนแก้วเพื่อไม่ให้สับสน
เวลาที่ลูกค้ามาสั่งอาเก็ตนึกออกใช่ไหม

ลายมือพี่เขาก็เลยหวัดเหมือนอัคระขอมเหมือนยันน่ะ
เขียนไปเขียนมาเออเอายันเขียนไปเลยเลยไหม

ปรากฏว่าลูกค้าชอบอกชอบใจถ่ายรูปลงเซลฟี่
เท่านั้นราคาร้านนี้ก็เลยเป็นที่รู้จักโด่งดังขึ้นมานะคะ
พูดถึงเรื่องของยันที่นำมาเขียนลงบนกาแฟหน่อยไหม

คุณโซนบอกเลยว่าจะเลือกเอายันที่มีพุทธคุณดีเสริมโชคลาภ
ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สามยันด้วยกันนะคะ
คือยันบัวสวรรค์มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
หนุนดวงชะตาเสริมโภคทรัพย์การงานธุรกิจค้าขายให้เจริญ
รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่ถ้าใครอยากจะได้เรื่องของโชคลาภอีกเหมือนกัน
เรื่องนำพาโชคลาภทำมาหากินคล่องและอีกหนึ่งยันก็คือยันถุงเงินถุงทอง

ใครอยากจะอุดมสมบูรณ์ด้วยเงินทองก็เลือกยันถุงเงินถุงทอง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นสีสันเป็นกลยุทธ์การขายจริง
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเขานะคะกาแฟเขาเครื่องดื่มต่างอร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ใครอยากไปลิ้มลองก็ไปกันได้นะคะที่นครราชศรีมาค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าศักยันต์แบบแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าก็คือเจาะดูดได้ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่เข้าก็ไม่ได้กินนะคะ ค่ะงั้นก็ไม่ต้องสักแล้วกันไม่ต้องลงนะคะ